ดื่มมาหรือเปล่าครับ ไม่ได้ดื่มใช่ไหมครับ ไม่ได้ ดื่มครับดูตาผมสิครับคุณตำรวจไม่ได้ดื่มค่ะ

อย่ามาเก่าหาผมเดี๋ยวผมไม่ได้ดื่ม

ฉีดแอลกอฮอลล้างมือ แล้วเป่าแอลกอฮอล์ อ่า

มันขึ้นสีเขียว อะลองอีกทีลองอีกทีเดี๋ยวแรงๆยาว

ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ

มันมีสองกรณีคือคุณฉีดแอลกอฮอล์ในรถกับคุณดื่มมา

ค่ะ ออกมา ปิดแอร์นะปิดแอร์แล้วเอาหัวมาสิครับ

ก็แค่นี้ ใช่

พี่คนนั้นเขาอาจจะเสียงเข้มไปหน่อย

คุณก็บริสุทธิ์ใจคุณก็ลงมายื่นหน้ามาเป่าเนอ
เพราะถ้าอยู่ในรถเนี่ยแอลกอฮอลยังฟุ้งอยู่ไง

โอ้โหไปคุยเลยนักข่าวไปคุยกับผู้ชายที่โดนเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยคือคุณคีนอายุ ยี่สิบสาม ปี
เขาก็บอกนะเขาไม่ได้ดื่มมาเขาแค่ไปทำธุระมา
เบียร์สักหยดแอลกอฮอลสักหยดไม่มีไม่ได้ดื่มเลย
แต่พอถึงด่านก็โดนให้เป่าตามคลิปเป่าครั้งแรกขึ้นสีเขียวก่อน
เขาคิดว่าอ๋อน่าจะผ่านฉลุยสีเขียวคือผ่านฉลุยไม่น่ามีอะไร
แต่มีเสียงตำรวจบอกคุณดื่มมา

ครั้งนี้เขาขอถ่ายคลิปไว้ด้วยนี่ทางขวานะคุณคีน

แต่ผลในจอแจ้งว่ามีแอลกอฮอล์
ตำรวจก็เลยอธิบายว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า
คุณฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือในรถมันก็เลยขึ้น
ครั้งที่สามให้เอาศีรษะเอาหัวยื่นไปเป่านอกรถ
ถึงได้รู้ว่าไม่มีแอลกอฮอล์ครับ
ตำรวจก็เลยยอมคืนใบขับขี่ให้นี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะคุณผู้ชม
มันเป็นไปได้จริงเหรอวะดอม
ไอ้ที่เป่ามันจะจับแอลกอฮอลอย่างนี้ได้จริงเหรอ?
อาจารย์ออสอาจารย์ออสต้องเข้า ก็มาบอกว่าเกิดขึ้นได้นะ
เพราะเครื่องวัดแอลกอฮอล์จะตรวจจากไอ ระเหย ที่ออกมาจาก ร่างกายครับที่ ออกมาจากร่างกายนะครับ เทียม

บางส่วนก็ซึมเข้ากระแสเลือดบางส่วนยังอยู่ที่ลมหายใจ
แล้วเวลาเป่ามันก็จะมีไอระเหยของแอลกอฮอล์
เป็นไปได้ว่าเครื่องตรวจจับมันไปจับได้ครับ
และ แอลกอฮอล์ล้างมือมันเป็นประเภท เอทิล แอลกอฮอล์ออกมาเนี่ ยจะมี ไอระเหยของ แอลกอฮอล์ นะครับ
ที่อยู่ในอาหารก็ประเภทเดียวกันกับที่อยู่ในเหล้านี่แหละ
ฟังอาจารย์ ออส บอกหน่อยฮะ จับของเครื่องมีหลายแบบไม่ว่าจะใช้ พวก
เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ที่สเปรย์ ทำความสะอาดมือฆ่าเชื้อโรคอะไรพวกนี้
ก็เป็นเอทิลแอลกอฮอล์ก็คือประเภทเดียวกัน
กับที่อยู่ในของกินเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมันก็จะตรวจจับได้
เป็นเรื่องปกติครับเพราะฉะนั้นเจ้าที่ตำรวจเขาทำตามหน้าที่นะครับ
บางทีเรามีสเปรแอลกอฮอลมีกลิ่นอะไรอย่างนี้
เครื่องมันก็จะจับได้เช่นกันนะครับมีไอระเหยของแอลกอฮอล
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเขาทำถูกต้องแล้วก็คือ
ให้โผล่หัวออกไปนิดหน่อยนอกรถแล้วก็เป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แจ้งไว้สักหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมด่านตรงนี้คือด่านตรวจ
นะครับแล้วก็ต้องชื่นชมตำรวจว่า อธิบายชัดเจนดี
แต่ว่าคนที่ดื่มมาจริงก็

คราวนี้ฉีดใหญ่เลยพอเดินเจอด่านฉีดฉีด
คือถ้าดื่มมาไม่ควรขับตั้งแต่แรกแล้ว

ต่อให้พี่จะฉีดแอลกอฮอล์หมดขวดตำรวจก็รู้ เจอด่านข้างหน้าเฮ้ยแอลกอฮอล์อยู่ไหนวะ